เรื่องกินแบบนี้ หิวอะสิโอ้โห อยากทานอะไรหนักๆหน่อย
หนักอยากกินอะไรหนักก้อนหินไหมล่ะหนัก
คุณกินก่อนไหมล่ะ กินก็ได้แต่กลัวฟันร่วง
โอ้โหไม่ดีกว่าอยากทานอะไรที่มันอิ่มหนัก
อร่อยด้วยใช่ไหม สายกินไว้ใจผมเพราะผมจะพาไปกินปูปู เออ

ที่เพชรบุรีถนนสายปู
ถนนนี้มีแต่ปูเต็มไปหมดเลย
ถนนสายปูมีด้วยเหรอคะ มีครับที่นี่เพชรชบุรี
เดี๋ยวจะพากันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปดิวกันเลยในช่วงที่เขาเรียกกันว่ารู้แล้ว

เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง

รู้แล้วบอกต่อ

ต่อ โทรแล้วบอกต่อ

เรื่องที่อยากจะบอกต่อวันนี้
ขอเอาใจคนที่รักการกินปู
และบอกเลยว่าถ้าดูแล้วต้องหิว
เพราะเราจะพาไปกินปูสดสด
รสชาติระดับพัฒนาคาร
แต่ราคาร้านริมทางจริงนะ
จะเป็นที่ไหนแล้วพิเศษยังไง

สวัสดีครับ
และสถานที่ที่เราจะพามากินปูนั่นก็คือ
ที่บางตะบูนจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง

จะมีร้านขายปูม้าริมทาง

แต่ทำไมปูถึงเป็นสินค้ายอดนิยมของที่นี่
และขายปูอะไรบ้าง

มีปูม้า แล้วก็เป็นปูใบ
แล้วก็มีปูปูเลดองน้ำปลาอะไรแบบนี้ครับ

เป็นปูทะเลชนิดหนึ่งอันนี้คือตัวมัน

กล้ามมันก็เป็นตามไซส์แล้ว
มันจะมีตั้งแต่สามร้อยไปจนถึงสี่ร้อย
ปูม้านี่เป็นปูหนึ่งโลแกะครับโลอย่างนี้
สามร้อยแปดสิบ ถนนสายเนี้ยทำไมขายปูกันเยอะจัง
ที่นี่มันเป็นแหล่งครับเนี่ยเนี่ยหลุดหลุดชายป่านี่ไปกับทะเลแล้ว
อย่างที่เราโม้เฮ้ยบอกนั่นแหละครับว่า
ปูของที่นี่เนี่ยราคาริมทางจริง
เพราะว่าเตรียมเงินมาแค่สามร้อยแปดสิบบาท
ก็ได้กินปูสดรสชาติหวานหวานแล้วล่ะครับ
แต่ปูของที่นี่เนี่ยเขามีดีกว่าที่อื่นยังไง
คงต้องให้พี่หนิงผู้คร่ำวอร์ดในเรื่องของปูบางตะบูน
มาเล่าให้พวกเราฟังสักหน่อยล่ะครับ
ปูแถวนี้เขาไปเขาออกทะเลกันเขาไปจับที่ทะเลจ้ะ

ส่งแถวแบบข้างทางเห็นไหมที่ว่าวิ่งรถมาอย่างเงี้ย
ข้างทางมันจะมีเนี่ยเขาก็มารับไปแล้วก็ไปขายข้างทางอีกทีค่ะ
ร้านอาหารแถวนี้ก็รับเหมือนกันค่ะ
ที่นี่มันจะอร่อยมากเพราะว่ามันเป็นปูของเป็นป่าชายเลนอะ
เป็นขี้เลนอย่างนี้ที่อื่นก็เป็นเพื่อกษา
มันจะไม่อร่อยมันจะสู้ปูที่นี่ไม่ได้
เนื้อมันจะหวานเนื้อไม่เลือกแล้วมันจะขาว

แถวพวกแม่กองแถวอะไรในกรุงเทพอะ

เดี๋ยวพี่จะทำให้กินนะเดี๋ยวจะติดใจ
ว่าแล้วก็ตามพี่หนิงไปดูกรรมวิธีการต้มปูกันก่อนเลยครับ
ขั้นแรกเราก็ต้องเอาปูสดมาน็อกน้ำแข็งซะก่อน
ขั้นตอนนี้ถือเป็นเคล็ดลับที่ทำให้กล้ามปูไม่หลุดง่ายเวลาต้ม
จากนั้นต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ปูลงไป
พอต้มได้สักแปดนาทีก็ค่อยใส่ก้ามปูใบ้ตามไป
และเมื่อจับเวลาตั้งแต่ใส่ปูลงไปครั้งแรกจนครบสิบห้านาที
ก็ตักปูขึ้นมาพักไว้ให้เย็น
แน่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม
คงอยากจะทะลุจอมาคว้าปูไปกินใจจะขาด
รายการของเราก็ต้องขออภัยที่ทำให้หิวนะครับ
แต่ถ้าใครอยากจะกินปูสดและอาหารทะเลอร่อย
ในราคาบ้านแบบนี้
เราขอเชิญทุกท่านมาที่บางตะบูนจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
แล้วจะรู้ว่าของริมทางรสชาติระดับพัฒนาคารมันมีอยู่จริง
เรื่องสุดเจ๋งแบบนี้รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวไม่ได้
เราจึงต้องรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อเลยนะคะเป็นแบบว่าถนนสายปูมา
ปูม้าปูม้าหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ปูม้าปูม้า
ชอบไหมชอบไหมปูม้าปูม้า
เห็นแล้วมันหิวอะ มา เอาไปกินกันมา โอ้มันสดมากเลยเนาะคุณเนาะ
น่ากินมาก โอ้ดูกล้ามมันดูเนื้อมัน สายปูใครที่ชอบทานปู
รับรองคุณไปที่นี่คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนไป